ยังคงมีคำถามในใจหลายคนนะครับว่า
บางคนก็มีปัญหาเรื่องของประสงค์ประสาทกันไปนะ
ล่าสุดพยาบาลคนหนึ่งฉีดวัคซีนไปหลังจากฉีดไปหนึ่งสัปดาห์เสียชีวิตครับ
แต่คุณหมอบอกว่าเขาเสียชีวิตจากโรคประจำตัวแต่ญาติไม่เชื่อแบบนั้น
เรียกร้องว่าทางการอย่าปกปิดข้อมูลและต้องออกมารับผิดชอบกับสิ่งที่เกิดขึ้นด้วยนะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดกับพยาบาลท่านหนึ่งคุณผู้ชมอายุเธอห้าสิบเจ็ดปีแล้วนะฮะ
ครอบครัวก็เล่าบอกว่าเดิมเนี่ยนะพยาบาลคนนี้ผู้เสียชีวิตเนี่ยมีโรคประจำตัวก็จริงเป็นเบาหวาน
แล้วก็ปวดเมื่อยตามตัวก็จริงแต่อาการเขาดีขึ้นแล้ว
วันที่เจ็ดเมษายนที่ผ่านมาเนี่ยได้รับการฉีดวัคซีนป้องกันโควิดสิบเก้าไป
ก็เป็นการฉีดให้กับกลุ่มบุคลากรทางการแพทย์ของโรงพยาบาลสามเงา
ก็ผ่านไปหนึ่งสัปดาห์ครับช่วงกลางดึกของคืนวันที่สิบสี่ที่ผ่านมาเนี่ย
อาเจียนอาเจียนหลายครั้งมากแล้วก็ท้องเสียด้วย
ลูกชายก็พาไปเข้าห้องน้ำนะฮะจนกระทั่งตีสามเนี่ยไปเข้าห้องน้ำถ่ายเหลว
ถ่ายครั้งนี้จนหมดสติไปในห้องน้ำคุณผู้ชม
ลูกชายเนี่ยซึ่งเคยเรียนพยาบาลแล้วเคยทำงานในหอผู้ป่วยหนักของโรงพยาบาลแห่งหนึ่งมา
ก็เลย ปั๊มหัวใจจนชีพจรคุณแม่กลับขึ้นมานะฮะแล้วก็รีบนำตัวคุณแม่ไปส่งโรงพยาบาล
ตอนนั้นเนี่ยแพทย์ของโรงพยาบาลสามงามประเมินว่าผู้ป่วยอาจจะมีอาการหัวใจขาดเลือดแต่ก็ยังไม่ตัดสินใจทำอะไร
จนกระทั่งสัญญาณชีพอ่อนและเสียชีวิตลงในตอนหกโมงเช้าทางญาติเลยขอส่งศพไปผ่าพิสูจน์ที่โรงพยาบาลแม่สอด
จากนั้นรับศพกลับมาบำเพ็ญกุศลและชาปนกิจศพไปแล้ววันที่ สิบเจ็ด เมษายนที่ผ่านมา
ต่อมาเพจของโรงพยาบาลสามเงาได้โพสต์ผลการพิจารณานะฮะขณะที่ผู้เชี่ยวชาญนะฮะ
ก็มีอาการเขาบอกว่าคณะผู้เชี่ยวชาญเขาบอกว่าอาการภายหลังได้รับการสร้างภูมิคุ้มกันของโรคเนี่ย
ระบุที่มาที่ไปนะจากกองระบาดวิทยารายงานณวันที่ ยี่สิบสาม เมษายนบอกว่า
สาเหตุของการเสียชีวิตไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการได้ฉีดวัคซีนไป
แต่เป็นเหตุการณ์เป็นสาเหตุร่วม
โดยผู้ฉีดรายนี้มีโรคประจำตัวเดิม
คือไขมันในเลือดสูงและเบาหวานที่ไม่ได้กินยาอย่างสม่ำเสมอ
ผลการชนะสูตรพบเส้นเลือดหัวใจเส้นใหญ่ตีบครับ
แล้วก็มีรอยโรคกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดเดิมอยู่แล้ว
ร่วมกับผู้ป่วยก็มีประวัติเรื่องของการเจ็บสะบักด้านซ้ายเป็นประจำ

ซึ่งอาจเป็นอาการกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดมาก่อน

นอกจากนี้อาการท้องเสียอาจจะเป็นเหตุเสริมทำให้อาการกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดเป็นมากขึ้น
ซึ่งภายหลังเพจของโรงพยาบาลสามเงาก็มีการลบข้อความลบโพสต์นี้ออกไป
อันนี้เป็นโพสต์เดิมที่ทางผู้เชี่ยวชาญอาการมาโพสต์สาเหตุการเสียชีวิตเอาไว้
แต่จากโพสต์ดังกล่าวครอบครัวเคลือบแคลงใจเป็นอย่างมาก ค่ะ
ก็เลยเพราะว่าจากการส่งศพไปชนะสูตร
อันนี้ลูกนะฮะตอนแรกการส่งศพไปชนะสูตร
ทางโรงพยาบาลที่เอาศพชนสูตรบอกว่าผลจะออกมายี่สิบแปดเมษายน
คือเหลือต้องอีกสามวันหลังจากนี้
คือผลยังไม่ออกแต่ทำไมผู้เชี่ยวชาญที่โพสต์เนี่ยไปอ้างข้อมูลและโพสต์แบบนั้น
ทำไมถึงโพสต์ทั้งที่ผลยังไม่
ถูกต้องผลการชนะสูตรยังไม่ออกเลย
ทำไมมีกลุ่มผู้เชี่ยวชาญของโรงพยาบาล
ไปโพสต์ผลชนสูตรของการเสียชีวิตไว้แบบนั้น
ทางญาติก็เลยเออันนี้เป็นการปกปิดข้อมูลหรือเปล่า

เรื่องของหัวใจขาดเลือดต่างมันเป็นสาเหตุกระทบมาจากการฉีดวัคซีนใช่หรือไม่
แล้วมันมีโอกาสทำให้เกิดริ่มเลือด
เหมือนเหตุการณ์ที่เคยปรากฏกับคนที่ฉีดวัคซีนไปก่อนหน้านี้หรือไม่
ก็เลยเรียกร้องว่าทางการอย่าปกปิดข้อมูลและต้องรับผิดชอบกับสิ่งที่เกิดขึ้น
ไปฟังเสียงลูกชายของผู้เสียชีวิตนะฮะ
อยากให้ชี้แจงในความเป็นจริงบอกบอกในความเป็นจริงว่าโอกาสการเกิดมันมีมากน้อยแค่ไหน
ไม่ใช่ว่าบ่ายเบี่ยงให้การเสียชีวิตของแม่ผม
มันเป็นความผิดของแม่ผมฝ่ายเดียวครับผม
ซึ่งก็อยากจะให้แบบทางรัฐบาลเขาเห็นเป็นกรณีศึกษา
เพื่อที่จะได้เพิ่มมาตรการในการรัดกลุ่มก่อนที่จะฉีดวัคซีน
หรือไม่ก็ในการที่จะฉีดวัคซีนในอนาคต

หรือไม่ก็จัดหาวัคซีนที่มีคุณภาพมากกว่านี้
เพื่อที่จะได้ ให้สิ่งที่ดีที่สุดแก่ประชาชนคนไทยครับผม
ผมว่าทุกคนคิดเหมือนลูกชายผู้เสียชีวิต
ถ้ามันเป็นความผิดพลาดมันเป็นข้อที่เราควรจะกลับมาแก้ไข
ก็ต้องยอมรับแล้วก็หาสิ่งที่ดีที่สุดเอามาให้คนไทย

วิงวอนเลยว่ารัฐควรจะบอกความจริง

แล้วเอาสิ่งที่เกิดขึ้นกับแม่เขา

ให้มันเกิดประโยชน์กับประชาชนคนไทยต่อไป
ลูกชายบอกเลยนะคะว่าครั้งนี้คุณแม่จะต้องไม่ตายฟรี
อย่างน้อยเนี่ยการตายการเสียชีวิตของคุณแม่เนี่ย
ต้องเป็นบทเรียนแล้วก็นำมาต่อยอดขยายผลต่อนะคะว่า